สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
มาเจอกับคุณผู้ชมในวันหวานวันสีชมพูค่ะ
ชมพูหัวจะหลดเท้าเลยเอามาทุกเฉดเลยนะคะกลัวไม่ชมพูจริง
คุณผู้ชมคะแต่งตัวสีชมพูแล้วออกไปข้างนอกบ้านอย่าลืมพกร่มสีชมพูแบบนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าทั่วไทยยังคงมีฝนอยู่เลยค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนสัปดาห์นี้ยังคงเป็นตัวเดิมนะคะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ก็เลยทำให้ช่วงนี้นะคะเขายังคงมีฝนเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
และทางตอนบนของประเทศฝนก็ยังมี ร่องฝนไงคะ
แม้ว่าเขาจะอยู่แถวเวียดนามจะอยู่แถวลาวแต่เขาก็ยังทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนอยู่ดีละค่ะ
ฝนช่วงเช้าเช้าไม่มีฝนมาเริ่มช่วงเที่ยงค่ะ
เน้นทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคตะวันออก
ช่วงบ่ายหายไป แล้วแวบกลับมาอีกค่ะช่วงกลางคืน
แต่ช่วงกลางคืนที่กลับมาเนี่ยมาตกที่พื้นที่รอยต่อภาคอีสาน
และภาคเหนือแถวจังหวัดชายภูมิและเพชรชบูรณ์ค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นแหมทะเลอันดามันน่าห่วงเหมือนเดิมค่ะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะคะ

สุดสัปดาห์ใครจะไปเที่ยวภูเก็ตพังงาระนองน่ะ

แต่พื้นที่ที่น่าจะเหมาะกับการท่องเที่ยวก็คงจะเป็นอ่าวไทยแหละค่ะ
อุณหภูมิช่วงนี้พอมีฝนเข้ามาก็เลยทำให้เย็นสบายเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
มีใครนอนกอดด้วยก็คงดีนะคะ